คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่กรกตกำลังตรวจสอบอยู่นะ
มีข้อร้องเรียนอะไรใบเหลืองใบส้มใบแดงใบดำ

ปรากฏว่ามีหน่วยที่ต้องเลือกตั้งใหม่แล้วนะครับ ประชาชนครับเตรียมพร้อมในการไปเลือกตั้งใหม่ได้เลยนะฮะ
เพราะว่าประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตนะครับนายอิทธิพรบุญประคอง
ลงนามคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

หน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดนครปฐม
ที่บอกว่ามีวาตภัยอะไรตอนนั้นใช่ไหมที่เป็นข่าว
คือมีพายงพายุพัดนะฮะเต็นต์กระจายนะครับ
โดยจะไปเลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
เป็นวันเลือกตั้งใหม่ของหน่วยเลือกตั้งสิบเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนครปฐมนะ

ใช่ฮะมันจะทันไหมบางคนยังไม่เตรียมตัวเลย แต่กกตระบุออกมาแล้วนะฮะลงนามใน
คำสั่งมาแล้วนะครับ เหตุผลที่ว่าคือเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อเวลา สี่ โมงเย็นนะฮะ สี่โมงสี่สิบห้า นาทีก่อนปิดหีบนะคุณ
เกิดเหตุฝนตกหนักและลมพัดแรงคุณดูสิ
โต๊ะเต๊ะล้มคว่ำไปหมดเต็นต์เนี่ยโอ้โหถล่มทลายหมดเลยนะครับ
ทำให้สารที่เลือกตั้งนะฮะล้มละเนละนาบ
ระหว่างนั้นยังมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งบางส่วนมาที่หน่วยเลือกตั้ง
จึงไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้กกต.จึงมีมติให้ยกเลิกการเลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งที่สิบ
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา และกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
เป็นวันลงคะแนนใหม่สำหรับหน่วยเลือกตั้งดังกล่าวเนี่ย
มีผู้ที่ต้องออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งใหม่ที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดนครปฐม
จำนวน เก้าร้อยสี่สิบสาม คนนะครับโดยจะจัดที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลบางขแม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมจุดเดิมแต่คราวนี้คงไม่มีลมพัดคนอะไรแล้วนะ
คุณผู้ชมฮะตรวจสอบให้ดีนะคนในพื้นที่เก้าร้อยสี่สิบสามท่านต้องไปเลือกตั้งใหม่กันแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องดูหน่วยอื่นด้วยนะว่ากรกตจะทยอยประกาศอะไรออกมาอีกหรือเปล่านะ